ทรไปดูคู่รักอมตะกันหน่อยอายุเก้าสิบแปดกับหนึ่งร้อยสองปี
คุณตาคุณยายแต่บัตรประชาชนเขาเก่ามากไง
ต้องการจะเลือกตั้งวันอาทิตย์นี้ก็เลยเอาบัตรใหม่ไปมอบให้

ที่บ้านได้ที่ยี่สิบหกบ้านกว้างตำบลเขื่องคำอำเภอเมืองยะโสธรครับ
เป็นที่อยู่ใสนี่ดูสิฮะคู่รักอมตะคู่นี้ นะฮะ จังเลย
คุณตาพันธ์บรรลือหารอายุหนึ่งร้อยสองปีแล้วครับ
แล้วก็คุณยายคุณยายยายนางบรรลือหารอายุเก้าสิบแปดปี
เขาจดทะเบียนกันมาเจ็ดสิบเจ็ดปีแล้วอะ
ทีนี้ทางด้านของนายอภิรัตป้องกัน
เป็นในอำเภอเมืองยะโสธรก็บอกว่าเนี่ยนะเราต้องการจะลนลงให้ประชาชนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
เลือกสมาชิกสภาผู้แทนราชดรในวันอาทิตย์นี้ก็ได้เดินทางไปพบกับคุณตาพันธ์กับคุณยายนาง
เป็นคู่รักอมตะของยะโสธร
มันเป็นบัตรบัตรแบบตลอดชีพเป็นแบบเก่ามากเลยอะทีนี้ทำยังไงดี
ก็เลยเอานี่เลยเอาเจ้าหน้าที่ไปทำให้ใหม่เลย
ให้นางสาวนันทิยาภูณทวีนะฮะก็เป็นประหลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานทะเบียน
แล้วก็บัตรของอำเภอเมืองยะโสธรนำชุดประชาชนเคลื่อนที่ภาคสามออกไปทำบัตรประชาชนให้ใหม่
นี่มีกล้องไปตั้งถ่ายรูปไม่ต้องไปที่อำเภอนะฮะเอากล้องไปตั้งให้เลย
แล้วก็ทำแบบสมาร์ทการ์ดให้กับคุณตาคุณยายโอ้โหตายายดีใจมากนี่นี่มีฉากด้วยดูสิให้คนถือ
ความสูงไม่รู้เท่าไหร่แหละแต่ก็ถือเอาอะ ก็อำนวยความสะดวกให้นะคะ
นายอำเภอบอกว่าก็นโยบายครับในการที่จะบริการสำหรับผู้ป่วยติดเตียงผู้สูงอายุ
คนที่อายุเยอะแล้วไม่สามารถเดินทางไปทำบัตรที่อำเภอได้
ก็มีหน่วยบริการเคลื่อนที่มา
ก็จะมีรถรับไปบริการหรือว่าแบบนี้
ก็จะมีจุดเคลื่อนที่ออกมาบริการให้ถึงที่บ้านเลย
คุณตาคุณยายเป็นตัวอย่างของคู่รักอมตะ
แล้วก็เป็นตัวอย่างของประชาชนที่มีสิทธิ์ตามระบอบประชาธิปไตย

อยากถามว่าตายายเลือกตั้งมาแล้วกี่ครั้งเหมือนกันนะ